ความพร้อมของทีมชาติไทยในรุ่นนี้นะครับนิชิโนก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อในการคุมทีมซ้อมครั้งที่สองเพื่อลุยศึก
ชิงแชมป์เอเชียวันที่ แปด มกราคมนี้เป็นเกมแรกนะครับหลังจากปล่อยให้ลูกทีมนั้นหยุดพักในช่วงเทศกาลปีใหม่
บอกว่า ลำดับแรกนะครับเขาต้องขอขอบคุณสโมสรแบงคอกยูเนเต็ดที่เปิดโอกาสให้กับทีมชาติ
อายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนั้นได้อุ่นเครื่องถึง สาม พีเรียดด้วยกันจากเกมอุ่นเครื่องก็ทำให้เขานั้นเริ่มมีแท็กติกที่เหมาะสม
คนเลยครับและนิชโนก็ยังให้สัมภาษณ์นะครับถึงคู่แข่งอย่าง
บาเรนบอกว่าบาเรนเนี่ยมีผู้เล่นที่ร่างกายนั้นแข็งแรงนะครับ
และมีสปีดที่ค่อนข้างจะเร็วซึ่งก็ต้องเล่นเป็นทีมนะครับ
ให้ได้มากที่สุดครับหากต้องการเก็บสามแต้มในนัดนี้ก็มี
การศึกษาวิดีโอเทปการเล่นของทางบาเรนแต่ยังไม่ได้ลงราย
ละเอียดและจะต้องมีการวิเคราะห์ในเชิงลึกกันอีกครั้งหนึ่ง
ด้วยกุญสือชาวญี่ปุ่นก็ยังให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับถึง
การบาดเจ็บของนักเตะในทีมว่าสุปโชคสารชาติบาดเจ็บ
ซ้อมวันแรกหลังจากหยุดพักในช่วงปีใหม่แต่ว่าล่าสุด
ก็อาการดีขึ้นแล้วครับซึ่งจากการสังเกตของผู้สื่อข่าว
นะครับก็พบว่าสุประโชคยังสามารถลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้
โดยไม่ต้องแยกซ้อมเดี่ยวแต่อย่างใดส่วนสุพนัทเหมือนตาที่
มีอาการเจ็บข้อเท้าก่อนหน้านี้นิชิโนนะครับบอกว่าขณะนี้อาการบาดเจ็บ
ของเจ้าแบงค์เนี่ยไม่น่าเป็นห่วงครับเนื่องจากเขาสามารถ
ลงซ้อมกับเพื่อร่วมทีมได้และทำผลงานได้อย่างน่าประทับ
ใจครับ ส่วนสุประชัยใจเด็ดนะครับแข้งตัวเก่งจากบุรีรัมย์
ยูไนเต็ดก็บอกว่าการได้เบนเดวิสมาถือว่าประสบการณ์ของ
เขาในบอลต่างประเทศที่เล่นที่อังกฤษนะครับจะช่วยยก
ระดับแล้วก็เพิ่มมิติเกมลุกให้กับทีมชาติไทยได้อย่าง
แน่นอนครับ ครับตอนนี้ก็ทุกคนพยายามไปในทิศทางเดียวกัน
แล้วก็ผมเชื่อว่าเบนเขามีประสบการณ์อยู่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยผมผมเชื่อว่าการที่ได้เบนมาอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะมีมิติในการเข้าทำในเกมลุกมากขึ้นครับ
โปรแกรมมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเกมแรกทีมไทยเจอ
บาเรนแปดมกราคมต่อได้เจอออสเตรเลียนะครับสิบเอ็ด
มกราคมปิดท้ายรอบแบ่งกลุ่มครับด้วยการเจอกับทีมชาติ
รักสิบสี่มกราคมซึ่งทุกนัดจะเตะเวลายี่สิบ
นาฬิกาสิบห้านาทีนะครับแข่งขันที่ราชมังคลากีฬาสถาน
ใครที่ยังไม่มีบัตรก็ไปจับจองและไปเชียร์ทีมชาติ